มีครับมีเรื่องที่ต้องฝากเตือนภัยกัน
ใครที่ชอบทานเห็ด เห็ดถอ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
น่ากินน่าทานแต่ต้องระวังเหมือนกันนะ
เพราะทุกวันนี้มันมีภาชนะที่ใส่อย่างเช่น
ใส่กระป๋องมาบ้างแพ็คซิลมาบ้าง
คือบางครั้งบางคราวเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะยังไง
เพราะว่ายังไงซะบอกว่ามีเรื่องที่ต้องดูต้องฝากระวังเตือนภัยกันในเรื่องนี้
ติดตามกันเลยกับคุณชนะอยากเล่า
มาเล่าสู่กันฟังเพราะเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ถามว่ากินได้ไหม
อ้าวเดี๋ยวจะบอกให้ถ้าทำสะอาดดีแล้วก็กินได้แน่นอน
คือเห็ดเพาะปรุงสุกบรรจุกระป๋องขวดหรือถุงศูนยากาศเนี่ย
ถามว่ามีความเสี่ยงไหมเห็นสะอาดอย่างนี้
มันก็มีอยู่เหมือนกันมีความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนเชื้อก่อโรคที่ชื่อ

อย่าให้อ่านเร็วนะอ่านช้าแล้วกัน
คือไอ้เชื้อตัวนี้มันสามารถเจริญเติบโตในสภาพที่ไม่มีออกซิเจน

ฉะนั้นเห็ดเพาะบรรจุกระป๋องขวดหรือว่าถุงศูนยากาศ
อาจมีสปอร์ของเชื้อซึ่งจะงอกและเติบโต

โดยสารพิษชนิดนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่ร่างกายมันจะเป็นพิษต่อระบบประสาท
ทำให้อาเจียนเวียนศีรษะปวดท้องท้องเสียปากคอแห้งมั่น
ตาไม่ตอบสนองตามองเห็นตาพร่ามัวเลยนะครับ
แล้วก็กลืนยากหายใจขัด
อย่างนี้หนักเนี่ยเป็นอามภาษณ์ได้เลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อย่างนี้ละกันทางสถาบันอาหารเนี่ยเขาได้สุ่มตัวอย่างเห็ดเพาะบรรจุแบบศูนยากาศ
จำนวนห้าตัวอย่างจากห้ายี่ห้อนะที่ขายทางออนไลน์นี่แหละ
เพื่อนำมาวิเคราะห์เชื้อคอสตริเดียมโบทูลีน่า
ปนเปื้อนว่ามีหรือไม่ ผลปรากฏว่าข่าวดีครับ
คือ โอ้ ไม่พบเลย อ่าโล่งใจไปนะครับแต่อย่างนี้ผมอยากจะแนะนำไง
เพราะว่าหลายคนเขาเลือกซื้อแบบนี้มาทานกันจริงนำเห็ดเพาะมาก่อน
แล้วค่อยนำไปปรุงเมนูต่างก่อนทานทุกครั้งเพื่อความชัวร์ครับ
ชัวร์ก่อนก่อนที่จะรับประทานว่าปลอดภัยทั้งเชื้อ
แล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษต่างไง
นี่เอามาให้ดูกันเพราะในยุคนี้

มันจะมาเป็นตามฤดูกาลถูกไหม
คือผมชอบมากเลยนะกับแกงแกงเห็ดเพาะ

ดิฉันเคยทำอะไรรู้ไหม เป็นแบบผัดกะเพราแล้วใส่เห็ดเผาะ อะไร
ถ้ามันผ่านความร้อนแล้วมันก็จะฆ่าเชื้อโรคต่างได้